กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องตัวเลขนะคะ
ก็ต้องบอกฟังดีเพราะว่าสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบ
จากมาตรการโควิดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะแรงงาน
แล้วก็ผู้ประกอบการต่างนะคะเพราะว่าวันนี้มีการประชุมคอรมอค่ะ
แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือการเยียวยาแรงงานและผู้ประกอบการ
ที่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็นอกระบบด้วยนะคะ
วันนี้มีมติเห็นชอบออกมานะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบ
กรอบวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ
เป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบนะคะ
โดยรูปแบบเขาก็จะมีการช่วยเหลือกลุ่มแรก
มี สาม กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา
นายจ้างเนี่ยรัฐจ่ายให้ สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน
สูงสุดไม่เกินสองร้อยคนหรือหกแสนบาท
ส่วนลูกจ้างชดเชยกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการ
ในกิจการก่อสร้างกิจการที่พักแรมแล้วก็บริการด้านอาหารนะคะนี่ค่ะ
รวมถึงกิจกรรมสาขาศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ
แล้วก็กิจกรรมบริการด้านอื่นด้วยในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ

ซึ่งก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
จากการให้ความช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคม
กลุ่มที่สองนายจ้างนอกประกันสังคมกรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่มีลูกจ้าง
ให้ลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือ
ตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนในอัตรา สามพัน บาทต่อคน
และลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทยจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา สองพัน บาทต่อคน
แต่ไม่ได้เงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินสมทบไม่ถึง หก เดือนนะคะ

กลุ่มที่สามกรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้าง
ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน
โครงการคนละครึ่งภายในเดือนกรกฎาคมเหมือนกัน
โดยผู้ประกอบการจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา สามพัน บาทค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นมาตรการที่มีการเห็นชอบมติคอรมอออกมา
เพื่อที่จะเยียวยาในวันนี้นะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ส่วนวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะที่ประตูสี่เนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง
ที่เขาไปเรียกร้องนะคะ
ผมยังทำงานวิ่งอยู่ในธรรมเนียบเนี่ยนะฮะเป็นนักข่าวเนี่ย

แล้วก็จะมีตัวแทนพนักงานลูกจ้าง
และพนักงานบริการอิสระออนไลน์
คือกลุ่มนี้ต้องบอกว่าโหถูกถูกเรียกว่าอะไรอะ
ถูกได้ยัดเยียดความเสียสละเป็นระยะเวลายาวนาน
คือตั้งแต่รอบแรกกลุ่มนี้ไม่ได้อะไรเลย
คือหลายคนเปลี่ยนอาชีพหลายคนไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ครับ
เนี่ยค่ะวันนี้เขามีเชิงสัญลักษณ์นะคะ
เอารองเท้าส้นสูงหลากหลายสีมาวางที่หน้าประตูธรรมเนียบรัฐบาล

จากการได้รับผลกระทบในสถานการณ์โควิดตั้งแต่ปีที่แล้ว
เขาบอกตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเลย
แบกรับสภาพไม่ไหวแล้วนะคะ
กลัวอดตายมากกว่ากลัวติดโควิด
คือกลุ่มคนกลางคืนทั้งหลายนั่นเองนะคะ
ก็เรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยา
คำสั่งปิดสถานบริการ ห้าพัน บาทต่อเดือน
กว่าสถานบริการจะกลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่งนี่นะคะ
มีการนำชุดบิกินี่ค่ะไปผูกเอาไว้ที่รั้วธรรมเนียบ
ภายใน สิบห้า วันถ้าไม่มีความชัดเจนก็จะกลับมา
ที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ก็ความเคลื่อนไหวอีกจุดหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะกลุ่มไทยไม่ทน
นำโดยนายจตุพรพรมพันธ์ก็มานะคะ
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
แสดงความรับผิดชอบจากความเสียหาย

เอาผ้าสีขาวปูทับร่างของประชาชนแล้วสาดสีลงไป
เขาบอกว่าเป็นการไว้อาลัย
ให้กับการบริหารประเทศชาติที่ล้มเหลวค่ะ
วันนี้ก็หลายกลุ่มนะคะ